อีกหนึ่งเรื่องค่ะ พาไปดูเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่า
หลายคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวบ่อย
แต่ว่าแน่นอนเทคโนโลยีก็มาช่วยให้เราสามารถ
เสมือนได้ไปอยู่ในที่ที่นั้นจริงๆนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชัน
ที่สามารถทำให้เราเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดประเทศไทยของเราเองนี่แหละค่ะ
ต้อนรับวันสงกรานต์ก็เพิ่มอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ

กรมศิลปากร แล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติค่ะ
ในแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านภาพถ่ายชุดพิเศษ
ทีมงานเนี่ยออกเดินทางไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย
เพื่อเก็บความงามของแหล่งท่องเที่ยวของไทยนะคะ
ก็เป็นเป้สะพายหลังติดกล้องทั้งหมด สิบห้า ตัวค่ะ

แล้วก็จะถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ทุก สองจุดห้า วินาที
ทีมงานค่ะออกเดินเท้าเลยแบกเป้นี่แหละไปข้างหลังนะคะ
เก็บภาพพร้อมกันในแบบ สามร้อยหกสิบ องศา

แล้วก็ใช้เวลานานนะคะกว่าจะเก็บได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ สถานที่เนี่ย

มาครบถ้วนสวยงามนะคะ
เป็นสถานที่สำคัญทั่วไทยสถานที่ท่องเที่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง
ไม่ว่าจะเป็นภาพภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
หินตาหินยายเกาะนางยวนเกาะลางกาจิ๋ว
วัดชัยวัฒนาราม ไร่สตรอเบอรี่

จนถึงทุ่งนาขั้นบันไดที่แม่กลางหลวงนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้แอปพลิเคชันเดียวกันนี้ได้แหละ

เขาก็จะมีคำว่าไฮไลท์ของไทย
เราก็คลิกไปดูได้เลยว่ามีที่ไหนบ้าง

อย่างเช่นเฟื่องเลือกดูอันนี้เป็นภาพสดๆจากหน้าจอ iPhone ของเฟื่องนะคะ คลิกไปดูก็โหลดนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีส ถานที่ต่างๆ เห็นไหมหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลย อ่า นะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ดูไปค่ะนี่ ไงมาแล้วค่ะ อานี่ไงมา แล้ว
ซ้ายขวาอะไรแบบนี้ได้แล้วก็เลื่อนดูได้เลย
จะแบบขึ้นลงขึ้นล่างได้หมดเลยนะคะ

เราก็มักจะเสิร์ชหาผ่านทางอินเทอร์เน็ต
เราเห็น ภาพปกติก็เห็นว่าสวยแล้ว ใช่
แต่ถ้าเราได้เห็นภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้

ถูกนี่คือนี่เฟื่องสไลด์จากหน้าจอเฟื่องเองจริงเลยนะคะ

แบบนี้นี่รอดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้สิ
รอดูจริงๆแล้วภาพมันอาจจะเป็นแบบสไตล์แบบไม่ real time มากค่ะพี่มิ้น
มันจะเป็นภาพที่เก็บเอาไว้ ล่วงหน้า เปิด ก็เปิดทิ้งไว้ค่ะ
เปิดทิ้งไว้ก็คือเหมือนแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นภาพนะตอนนั้นแหละว่า
สมมุติว่าเราเดินไปจริงเนี่ยเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยไปหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็ซูม เข้าไปได้ เอ๊ะ หรือไปซ้ายไปขวาดูพระปรางหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีสถานที่อีกเยอะเลย

หากเชิงมนต์สวนสัตว์เชียงใหม่ไร่สตรอเบอรี่

ก็เป็นสไตล์นี้สามารถที่จะแบบใช้แอปนี้แหละในการดูได้

เทรนด์ของการเก็บภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมาเยอะ
มีอุปกรณ์ในการเก็บภาพ สามร้อยหกสิบ องศาได้

คนเราสามารถไปใช้ในการท่องเที่ยวได้เยอะ

ซึ่งพี่มิว ค่ะ พี่มิวเป็น ให้พี่มิวไปซื้อ แล้วเราก็ไปบ้านพี่มิว แล้วก็มายืมแล้วก็ใช้นะคะ เป็นการประหยัดงบประมาณของเรา นั่นแหละค่ะลอง